ยิ่งปัจจุบันนี้ความรักของผมกับพระเยาะผมแน่นแฟนมากกว่าตอนหนุ่มสัก๓
เป็นความรักมันไม่ใช่เรื่องความรักทางกายภาพนะ ใช่
เป็นความรักของความสนิทสนม ความเห็นใจซึ่งกันและกัน
ร่วมทุกข์ร่วมสุขมา หกสิบหก ปี

ไม่ได้เกิดจากว่าผมเป็นห่วงตัวผมหรือทุกข์ใจตัวผมนะ

แล้วยิ่งตอนแรกตอนแรกเขาไม่ยังไม่บอกข้อกล่าวหา
พอเขาแจ้งข้อกล่าวหามาแล้วผมยิ่งสบายใจขึ้นว่ามัน มันไม่จริง ไม่จริง
คนเราเนี่ยมันต้องมันต้องต้องเกิดความรู้สึกด้วยความจริงใจว่า
มันถึงเวลาแล้วที่เราควรจะไป
ก่อนจะถูกไล่ไป นี่พูดถึงใครฮะ?
คุยเรื่องประวัติของคุณอนันต์หน่อยนะครับ
ตอนที่โดนกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะฮะตอนนั้นทุกข์ใจมากที่สุด
ไม่ได้เกิดจากว่า ผมเป็นห่วงตัวผมหรือทุกข์ใจตัวผมนะ

แล้วยิ่งตอนแรกก็แรกเขาไม่ยังไม่บอกข้อกล่าวหา
พอเขาแจ้งข้อกล่าวหามาแล้วผมยิ่งสบายใจขึ้นว่า

ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผม ไม่ค่อยคิด เรื่องนี้เท่าไหร่
ทุกข์ใจเนี่ยมันมันไปตกอยู่ที่ภรรยาผม
คิดดูว่าจะทำให้ทำยังไงให้อาการภรรยาผมดีขึ้น
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยทำให้ มันเป็นบทเรียนดีมากที่ว่า

เมื่อผ่านพวกนี้มาเนี่ยผมทำให้นิสัยผมอุปนิสัยผมมันแข็งแกร่งขึ้น
และผมก็เลยไม่มีความเกรงกลัวอะไรทั้งนั้น
คือไม่ไม่ไม่มีความตกใจไม่มีความเกรงกลัวไม่
มันก็เป็นดีมันทำให้นิสัยผม เปลี่ยนไปเรื่อยนะ ค่ะ
ทำให้ผมอ่อนน้อมลงไป
ทำให้ผมคิดถึง ว่าไม่ว่าเราจะพูดอะไรเราจะทำอะไรเนี่ย
เราต้องคำนึงถึงว่ามันมีผลกระทบในทางไม่ดีกับคนอื่นหรือเปล่า
ครับ เพราะสมัยก่อนนั้นผมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยคำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่น
แต่พอระยะสามสิบ สิบ สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผมคิดว่ามันอุปนิสัยที่ผมเคยมีอยู่เดิม

มันทำให้ทำให้ผมเป็นคนที่ว่าเป็นคนดีขึ้น ครับ
และอาจจะมีความฉลาดขึ้น
งั้นผมก็บอกว่าคนเรานี่ถ้าเผื่อมันไม่ผ่าน
ชีวิตมันไม่ผ่านไอ้วิกฤตต่างๆนะ

นั้นทุกคนในชีวิตไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวชีวิตการงานเนี่ย ครับ
ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะให้เกิดวิกฤตนะ
แต่ถ้ามันเกิดวิกฤตในชีวิตแล้วเนี่ย
อย่าไปมองมันเป็น สิ่งที่เสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
จะมองต้องมองแล้วมันเป็นสิ่งที่มันเปิดโอกาสให้เราด้วย
เปิดโอกาสให้เราปรับตัวเราเอง
เปิดให้เปิดโอกาสให้เรามี มีวิธีมองโลก ในแง่อื่นด้วย
ผมเห็นคุณอนันต์จารึกบทความ

สำหรับเรานะการรักเดียวใจเดียวสำคัญไหมคุณ
คุณโอนันเป็นตัวอย่างของการรักเดียวใจเดียวมากนะ
ใครจะรักเดียวใจเดียวหรือใครจะรัก

ครับ แต่ผมว่าชีวิตผมเนี่ย
ผมแต่งงานกับภรรยามาหกสิบหกปีแล้ว

ตอนแต่งงานภรรยาผมอายุสิบเก้าผม
ผมยี่สิบสามห่างกันสี่ปี ค่ะ
ชีวิตมีก็มีขึ้นมีลงนะ

มีท้าหย่ากันก็ยังมีเลย เหรอฮะ

เรียกว่ายี่สิบสามสิบปี ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรครับ
สิบสามสิบปีแล้วโอ้โหลิ้นกับฟัน เนาะ

แล้วจะถูกหล่อหลอมมาให้เป็นนายอนันต์
ตอนอายุสามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบเนี่ย

ก็มีอิทธิพลของครูขึ้นไปหน่อย

ทำงานกับอิทธิพลของเพื่อนทำงาน
งั้นแต่ละจังหวะเนี่ย

อิทธิพลที่ได้รับได้รับต่างๆมา

สิ่งที่ดีงามมากกว่าที่จะไป

ความรักของผมกับภรรยาผมเนี่ย

มันไม่ใช่เรื่องความรักทางกายภาพนะ
มันเป็นความรักของความสนิทสนม

ตอนแก่เนี่ยมันลึกซึ้งมาก

คุณมีมีมีมีเมียที่ดี

มีหลานที่ดีแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด
แล้วผมเลยบอกว่ายิ่งแก่ไปแก่ไปเนี่ยนะ ไอ้ไอ้ความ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
เป็นปลัดกระทรวงเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย
มันเป็นภาพ ทรงจำที่เหมือนค่อนข้างค่อนข้างจะเลือนเลือนไป
แต่สิ่งที่ยังจำได้สำคัญมากสุดคือ
ความสัมพันธ์ในครอบครัว อันนี้ผมว่าทุกคนทุกทุกคนน่าจะคิดอย่างนั้นนะ อ่า ครับ
ผมถือว่า สถาบันครอบครัวเป็นสิ่งที่
ผมอยากให้ทุกคนนะ ได้รับความสุขความสงบใจ
มันมี ยืนนานถาวรทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็
ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมคนเขาหย่ากัน
หรือทำไมคนเขาทะเลาะกันถึงต้น มันก็เป็นเรื่องของ ธรรมชาติ ปกติอ่า
ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับคุณอนันต์มีวิธีสอนลูกยังไงบ้าง
คุณพ่อผมเนี่ย มีวิธีสั่งสอนลูกโดย โดยไม่ต้องสั่งสอน
เพียงแต่เราจำว่าท่านทำอะไรแต่ละวัน

ทำให้เห็นโดยไม่ต้องบอกด้วย

แต่คุณแม่ผมก็เป็นคนดูแลว่าลูกต้องเป็นระเบียบวินัยต้องต้องแต่งตัวให้สะอาด
ต้องต้องล้างมือสีฟันทุกอย่าง ครับ
คุณพ่อผมก็คุยกับลูกเล่าเรื่องนั้นเล่าเรื่องนี้

คือครูที่ดีจะไม่บอกจะไม่ถามบอกว่า
หรือหรือคนเด็กตอบว่าไอ้ผิด
แต่ถ้าว่าสั่งสอนคือว่าตั้งคำถามมา
ผิด ดีไม่ดีบอกผิดต้องต้องลงโทษ

ถ้าเผื่อลูกตอบ หรือพูดอะไรที่มันไม่ไม่ถูกต้อง
พ่อก็ต้องพยายามเปลี่ยนแนวทางของการคุยในเรื่องนั้น
แต่ต้องไม่ให้เด็กกลัว ต้องให้เด็กกล้าที่จะพูดที่จะคิด
งั้นการเลี้ยงลูกแบบนั้นผมว่าถูกที่สุด
งั้นผมมีพี่น้องสิบสองคนเนี่ย ความเห็นก็ไม่ตรงกันหลายเรื่อง
ทะเลาะกันไหมไม่ทะเลาะ ถกเถียงไหมถกเถียง อ่า ค่ะ
แต่ไม่ได้ถกเถียงเพื่อจะเปลี่ยนให้ให้เขามาเห็นด้วยกับเรานะ
เมื่อถกเถียงเสร็จก็ยังเขายังคิดอย่างเดิมเรายังคิดอย่างเดิมก็ไม่เป็นไร
คุณอนันต์เคยให้สัมภาษณ์ว่าชอบคุยกับคนที่คิดต่าง
ที่ผมชอบคิดเนี่ยวันก่อนคนก็มาถามผมก็บอกว่า
คนรุ่นใหม่ที่มีความคิดใหม่เขาชอบคุยกับผม
เพราะเขาบอกเขาได้เรียนรู้อะไรต่าง
ผมบอกจริงๆแล้วนะ ผมมันชอบคุยกับเขามากกว่านะ

คำว่าเรียนรู้เนี่ย มันไม่ใช่เรียนรู้อะไรอะ
แต่เรียนรู้ว่าคนรุ่นใหม่นี่ไม่ใช่อายุต้องสิบเจ็ด สิบแปดเท่านั้นนะ
คนรุ่นใหม่อาจจะสามสิบห้า สี่สิบก็ได้นะ
หรือคนอย่างเจ็ดสิบแปดสิบก็ยังอาจ จะ รุ่นรุ่นใหม่ได้ ใช่ ใช่ใช่มันอยู่ ที่ใจ

หรือคนยี่ห้าอาจจะเป็นคนรุ่นเก่าก็ได้

เพราะผมผมเป็นคนสนใจวิธีคิดของคน

เมื่อผมอายุ เก้าสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ผมก็อยากรู้ว่า คนรุ่นใหม่นี่เขาคิดเขาคิดอะไรกันเขาคิดอะไรกัน ค่ะ
คุยกับเขาเนี่ยผมได้ประโยชน์

โบราณที่ว่า คุยกับ คนอื่นไม่ได้

ผมบอกผมได้จากเขาอาจจะมากกว่าที่เขาได้จากผมอีก

คุณคุณคุณต้องคิดดูนะ ผมเก้าครับ

คนรุ่นผมเนี่ยแทบไม่แทบไม่อยู่กันเลย

อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้ว

อายุอายุออกมากผมสักหกเจ็ดปี

เขาบอกว่าคนเรายิ่งแก่ยิ่งต้องต้องคิดคบเด็กมากขึ้น

ก็เพราะยิ่งเรายิ่งแก่เนี่ยคนรุ่นเรามันไม่อยู่กันแล้ว

มันไม่คบกับเด็กเลยต่อไปไม่มีเพื่อนเหนืออยู่เลย
ผมจำอันนั้นได้อย่างดีผมจะไม่ได้ทำให้เออมันเป็นหลักฐาน
ที่ว่าทำไม ผมถึงสนใจที่จะคุย ครับ อื
เพราะผมผมคุยผมคุย แล้วผมคุยผมคุยผมไม่เลือกสีไม่เลือกว่ามีกี่นิ้ว
ผมไม่ไม่เลือกอะไรทั้งสิ้นพวกนี้ไม่ผมไม่มีปัญหา
ผมไม่มีปัญหาเรื่องความคิดแตกต่างหรืออุดมการณ์แตกต่างผมไม่มี
ในยุคสมัยที่ทุกคนทุกอย่าง สังคม เศรษฐกิจการเมือง เทคโนโลยีนี่

ความฝันมันยังจำเป็นต่อยุคสมัยนี้ไหมครับท่านอาจารย์
ความฝันเนี่ยทุกคนมีได้นะ
แต่มันมันความฝันมันก็มีหลายระดับนะ

แล้วก็อย่าฝังที่ฝันที่มันเกินความจริง
แต่ ฝันบ่อยก็ไม่ดีผมว่า
ผมว่าผมว่าชีวิตคนเราเนี่ยติดอยู่กับปัจจุบันดีกว่า

จิตใจไปพัวพันอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย
มันก็อาจจะมีผลทำให้ วิธีคิดของเรา
หรือ การไตร่ตรอง ประเด็นหรือปัญหาของเราเนี่ย

หรือถ้าเบื่อชีวิตจิตใจของเราไป ไปมุ่งมั่นอยู่แต่เรื่อง
ความหวังหรืออนาคตเนี่ย
มันก็จะลืมว่าไอ้ความจริงปัจจุบันนี้คืออะไร
ครับ นั้นผมว่าชีวิตที่ที่สบายที่สุดที่ผม ที่ผมผ่านมา
คือผมผมพยายามอยู่กับกับปัจจุบัน
กับโลกปัจจุบันและความจริงปัจจุบัน
ความฝันมีความฝันหรือไม่มีบ้างนิดนิดหน่อยๆครับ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

แต่ความฝันของผมมันเป็นเรื่องที่ว่าอยากทำอะไร ทำเพื่ออะไร
อาจจะเป็นความฝันรายวันก็ได้
ก็บางอย่างมันมันมัน
อยากฝันเห็นเมืองไทยเป็นเป็นสังคมที่มีความมีความยุติธรรมมากขึ้น
อยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมที่มีความ เสมอภาคมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นประชาค่ะ

ซึ่งถามว่าจะเป็นไปได้ไหม

แต่อย่างน้อยมันเป็นถามว่ามันเป็นประเด็นหรือเปล่า

หรือฝันอยาก ร่ำรวย

ก็คือเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องคนรุ่นใหม่
ในการทำความเข้าใจกับพวกเขา

นั้นเศรษฐกิจ กับคนรุ่นใหม่ ใช่ ใช่

เศรษฐกิจมันผูกพันกับ เศรษฐกิจประเทศอื่นด้วย คือเวลานี้เมืองไทยที่ผมพูดว่ามันเป็น เหมือนช่องว่าง ค่ะ
ระหว่างระหว่างยุคสมัยเนี่ย

กว้างขึ้น แล้วผมเคยพูดจำได้ไหมที่ผมบอกว่า

ช่องว่างทางรายได้

ช่องว่างทางจริยธรรมอะไรแล้วแต่ ค่ะ

ความคิดของคนรุ่นใหม่

กว้างขึ้น แล้วเสร็จแล้วนี่ก็ ใช่

ไม่ เราต้องต้องคุยกันก่อน

เราต้องทำความรู้จักกันและกันให้มากขึ้น ต้องเพิ่มบทสนทนาให้มากขึ้น แน่นอน

เรื่องของการจับเข่าคุยกัน

เพราะว่าไอ้ช่องว่างอันนี้มันมัน

ที่เกิดขึ้นนะอีกหลายประเทศนะ ใช่

มันมีไอ้อุดมการณ์ทางการเมือง

หรือมีความช่องว่างระหว่าง

อะไรเงี้ย ค่ะ

ไอ้ที่ที่มาพูดว่า มัน

ล้มสถาบันคือมันมัน
พูดพร่ำเพรื่อกันซะจนไม่สามารถให้คุณค่าได้ ค่ะ
แล้วมาเถียงกันในเรื่องคำพูดว่าปฏิรูปดีไหมก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงด้วย
อีกฝ่ายนึงก็บอกปฏิรูปหมายถึงทำให้ดีขึ้น
เรื่องนี้มันเรื่องจิ๊บจ้อย แล้วพูดพร่ำอะไรก็ล้มเจ้า ล้มสถาบัน มันอะไ

ใช่ป่ะ
ใช่ หรืออีกฝ่ายนึงอาจจะบอกว่าพวกทหารเนี่ยมัน ทั้งหมดอะไรเงี้ยมัน มัน
มันไปมันเป็นเรื่องของวาทะ ใช่

ณวันนี้เป็นคุณอนันต์ปัญญาชุน ความสุขอยู่ตรงไหนฮะ?
จิตใจสงบ พอใจ พอดี พอเพียง และพอใจ อืม
ค่ะ มีความสุขมากกว่าตอนเป็นนายกรัฐมนตรีไหม
ว่ามันมันมันมันคนละกาลสมัย

เวลาทำหน้าแบบทำเวลาทำหน้าที่เป็นเอกเป็นเอกอัครราชทูตอะไรเงี้ยมันก็มีความสุข ลักษณะหนึ่ง ค่ะ

คือผมเป็นคนมีความสุขกับการทำงาน
แต่ถามว่าขณะนี้ทำงานเราก็ยังทำอยู่บ้าง

แต่มันมีความสุขว่ามันเป็นความสุขคนละอย่าง

แต่ถ้าเผื่อถ้าเผื่อจะพูดกันนึกให้ลึกซึ้งอาจจะว่า
เมื่อเก้าสิบแล้วนี่ความสุขอันนี้เกิดจากความมีความสงบปนเจือปนอยู่ด้วย
คือไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไป คิดถึงเรื่องอื่นอะไร
ถามอีกทีไม่ห่วงบ้านเมืองเหรอครับ
ถามด้วยความรัก คำตอบก็อย่างเดิมก็ห่วง

มีคนมาชวนเป็นนายกรัฐมนตรีอีกไหมฮะ ถ้ามีอยากจะบอกเขาว่าอะไรฮะ ไม่มี

ความคิดเราอาจไม่แก่ นะ มัน ไม่ช่วยอะไร

ผมเป็นประธานบริษัทไหนเนี่ย
สี่ห้าปีแรกหลังจากนั้นผมจะพยายามหาคนคนมาแทนละ

นั่นถึงเวลาแล้วที่เราควรจะไป

แรงผลักดันคนอื่นแรงผลักดันจากคนอื่น

เมื่อหกเจ็ดปีแล้วผมลาออกจากทุกๆตำแหน่งเลย

ถ้าเผื่ออยู่คุณคุณอยู่คำฟ้าแล้ว
แล้วลูกลูกน้องคุณจะขึ้นมาได้ยังไงอะ ใช่

ไม่ใช่คนรุ่นใหม่คนที่เขาควรจะได้ขึ้นมา

เมืองไทยคือการผูกขาดอำนาจไง
ผูกขาดอำนาจทางการเมือง

ผมอายุมากเพียงพอที่จะรู้ว่า
กำลังจะถูกต้มเรื่องอะไร

ไม่ได้พูดถึงใครย้ำอีกที อนันต์แปลว่าอะไรครับ ไม่มี อนันต์อนันทะ

นำ pleasure ความสุขความสบายใจมาให้คนอื่น